คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันที่สามนะคะของงานกาชาด
เพราะว่าจะจัดต่อเนื่องตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม
ยาวไปถึงเจ็ดเมษายนที่สวนอำพรค่ะ
ช่วงเย็นค่ำใครที่รู้สึกว่าว่าง
แล้วก็อยากที่จะไปชิลไปช้อปปิ้งไปซื้อของ
นี่มีหน่วยงานต่างเข้ามาออกบูธเยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวไปด้วยกันแล้วกันนะฮะ ได้เลยค่ะเย็นนี้เลยดีไหม?
ได้เลยครับคุณผู้ชมครับทางด้านของการไฟฟ้านครหลวงครับ

มีการจัดบูธนิทัศกาลให้ความรู้

เพื่อร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ ติดตามจากรายงานเลยครับ นิทรรศการภาพโขนพระราชทาน นิทรรศการเกี่ยวกับพันไม้ในพระนาม สิบสาม ชนิด นิทรรศการพัตราลายผ้าราชินี และนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการป่ารักน้ำ การอนุรักษ์
ไม้และแหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นนิทรรศการในโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นภายใต้แนวคิดใต้ร่มพระบารมีสดุดี แปดสิบสี่ พรรษา สภานายิกาสภากาชาดไทย
ที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน ออกร้านในงานกาชาดประจำปี
ซึ่งผู้เยี่ยมชมสามารถบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว
อย่างเช่นนกบินน้ำตกไหลต้นไม้เคลื่อนไหวเสมือนบรรยากาศจริง
อีกส่วนคือการร่วมทำบุญและการลุ้นรับรางวัล
กับกิจกรรมโชคลอยคว้าและออกรางวัลสลากบำรุงกาชาติไทย
ในส่วนของบูธกาชาติเนี่ยมีอยู่สองส่วน
ก็คือส่วนของนิทัศกาลแล้วก็ส่วนของการละเล่นนะครับ
ประเด็นวัตถุประสงค์หลักของเรานั่นก็คือว่า
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญกับสภากาชาติไทยนะครับ
เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เราก็ถวายเป็นการกุศลของกาชาติ
แต่เมื่อมาแล้วเนี่ยอยากให้ได้ทั้งความรู้และความบันเทิงกลับไปด้วย
กฟนยังร่วมติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าชั่วคราวตามบูธต่างๆ
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
สำหรับงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้
รวม เก้า วัน บริเวณสวนอัมพร ลานพระบรมรูปทรงม้า
สนามเสือป่า ถนนศรีอยุธยาและถนนราชดำเนินนอก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน